กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์ช่วงที่สองกันต่อนะครับ เมื่อช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมาที่ขอนแก่นเกิดเหตุการณ์อุกอาจเสียงปืนดังอีกแล้ว
และเหตุการณ์นี้มีคนตายด้วยครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณปากทางเข้าสนามบินขอนแก่นครับ ค่ะ

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพระนั้นมีความสำคัญอย่างไร

ไปดูวงจรปิดที่เกิดขึ้นครับ
นี่เป็นวินาทีตอนที่เกิดเหตุการณ์อุกอาจนะฮะ

รถคันสีขาวที่ขับไปนั่นคือ

ตอนแรกเขาขับมาทางถนนเส้นนี้
ขับเลยไปจอดมีคนวิ่งตามมาคนเจ็บ
เนี่ยมาล้มลงตรงนี้นะฮะแล้วก็ยกมือ
บอกว่าอย่าทำอย่าทำคือสั่นมือสั่นมือแล้วอะปรากฏว่า ฝั่งของ
คนก่อเหตุฮะ ก็ยังคงก่อเหตุต่อไปนะครับนี่ฮะตอนตีสี่
นี่เป็นจังหวะที่รถของผู้ก่อเหตุเนี่ยขับผ่านไปเพื่อไปยูเทิร์น
คนเจ็บนั้นถูกยิงตายนะครับคนร้ายเบื้องต้นมีสามคนครับ
จุดเกิดเหตุนี้อยู่ห่างจากสนามบินขอนแก่นประมาณหนึ่งกิโลเมตร
หลังเกิดเหตุตำรวจสภบ้านเป็ดพร้อมกับพิสูจน์หลักฐาน
ก็ไปตรวจสอบพบศพนายพนมอายุ สี่สิบ ปี
นายพนมเนี่ยเป็นเสียธุรกิจขายโทรศัพท์มือถือ
รับจำนำโทรศัพท์มือถือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่พอสมควรครับ
ในตลาดประตูน้ำขอนแก่น สภาพศพนอนหงายอยู่ริมทาง
อยู่ตรงนี้นะฮะกั้นเชือกแล้วเรียบร้อยคนไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้า
แล้วก็นอนหงายใส่เสื้อยืดแขนสั้นเป็นเสื้อกีฬาสีขาวแดงนะครับ
น้ำเงินแล้วก็ใส่กางเกงขายาวสีเทาไม่สวมรองเท้าตอนที่ไปเจอนะฮะ
ถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาดเข้าที่แผ่นหลังทะลุอกด้านขวาหนึ่งนัด
ที่ท้องโดนเข้าไปสองนัดแล้วเลือดนองเต็มพื้นครับ
มือขวาเนี่ยกำพระเอาไว้ด้วยนะครับนี่นะ
นอกจากนั้นก็พบปลอกกระสุนจำนวนสองปลอก
พบรอยเลือดเป็นทางยาวกว่า สามร้อย เมตร
ก็เลยเก็บรวบรวมเป็นพยานหลักฐานเอาไว้
ที่กระเป๋ากางเกงผู้ตายก็เจอกุญแจรถด้วยครับ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
คราบเลือดนี่นะฮะแบบนี้เป็นทางยาวกว่าสามร้อยเมตร
ได้คุยกับผู้ที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายและฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ย
เขาขับรถมาคนละคันนะครับคุณผู้ชม
ขับมาคนละคันแล้วเหมือนจอดรถเพื่อจะลงมาเคลียร์ปัญหากัน
ฝั่งคนร้ายเนี่ยขับรถตามมาเพิ่ม
ก็คือรถตามวงจรปิดที่เราเห็นไปตอนแรก
กับกระบะขาวอีกคันหนึ่งแต่งซิ่ง
ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียน

เพื่อจะมาคุยมาเคลียร์เทียบภาพให้ดูแบบนี้นะฮะ

คนร้ายสามคนก็เลยวิ่งไล่ผู้ตายมาไล่ยิงมาตั้งแต่ร้านกาแฟห่างจากจุดนี้ประมาณสามร้อยเมตรพยาน
บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังอยู่ สามถึงสี่ นัด พอผู้ตายล้มลงเนี่ยกลุ่มคนก่อเหตุยังวิ่งเข้ามาจะยิงซ้ำด้วยนะครับ
ตรงมุมกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
นี่นะฮะ เขาบอกว่าตอนแรกนะ
ได้ยินเสียงผู้ตายตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยครับ
แบบช่วยด้วยช่วยด้วยจังหวะนี้ฮะที่เขาล้มลงแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ ค่ะ
พอล้มปั๊บเนี่ยเหมือนเขาแบบเอามือสั่นขึ้นมา
แล้วก็เหมือนกับ กำพระไว้ในมือด้วยจังหวะนั้นแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
แต่พยานบอกว่าไม่กล้าออกไปช่วยครับมันยังไม่สว่างดีด้วย
ยังไม่ทันตีห้าดีเลยโดยได้แต่ตะโกนบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะ
พอพูดแบบนี้สวนตะโกนไปปั๊บฝั่งคนก่อเหตุกลุ่มคนร้ายมันได้ยิน
มันเลยพากันหนีไปฟังพยานครับ คือเราก็ยังล้างรถอยู่ครับช่วง
แรก สักอึดจิตใจหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขาตะโกนจากฝั่งด้านโน้น ก็ช่วยด้วยช่วยด้วยคนด้วยร้องสุดเสียงขอความช่วยเหลือจากจากจากที่ได้ยินเข้ามาเราก็หยุดล้างรถแล้วก็ออกวิ่งมาดู ก็เห็นสองคนที่วิ่งตามเข้ามา จนถึงมันถึงสุดท้าย
เกือบถึงเสาไฟตรงด้านโน้น เขาก็ ก็หยุดเราก็บอกว่าเรียกตำรวจแจ้งตำรวจเราก็ตะโกนสุดเสียงมาให้แจ้งตำรวจพอเขาได้ยินเสียงแล้วตะโกนเขาก็ถอยหลัง

ด้านพ่อของผู้ตายนะครับอายุหกสิบเจ็ดปี

บอกว่าเพิ่งหารือกันคุยกันในครอบครัวเอง

จะเปิดร้านขายแล้วก็ซ่อมมือถือเพิ่ม
นี่นะฮะคือเขาเป็นช่างซ่อมมือถือเองด้วยนะผู้ตายเนี่ย
และที่ผ่านมาพ่อบอกว่าไม่เคยเห็นว่าลูกชายมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกับใครนะครับ
ส่วนปมชู้สาวพ่อบอกเลยว่าไม่มี
ก็เลยไม่รู้จริงว่าเพราะอะไรลูกถึงถูกยิงตาย

นักข่าวของเราได้พูดคุยกับ น้องเมียผู้ตายครับ
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่าคือก็ไม่คิดนะ
ภาพสุดท้ายที่วงจรปิดของบ้านจับเอาไว้ได้
ก็คือช่วงประมาณสักตีสี่ห้าสิบผู้ตายออกจากบ้านไปครับ
ไม่นานพี่สาวมีคนโทรมาแจ้งบอกว่าอ้าว ผัวพี่สาวโดนยิงตาย
ตอนนั้นตกใจมากแล้วยืนยันว่าพี่เขยไม่เคยทะเลาะกับใคร
มาก่อน ส่วนเรื่องของปมธุรกิจเกี่ยวกับการส่งรถข้ามไปยัง

ตัวของเธอและพี่สาวก็คือเมียผู้ตายเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ
แต่เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมันต้องหวังเอาให้ตายแน่เพราะว่าทรัพย์สินอะไรต่าง
สร้อยทองพระที่พ่อให้กับผู้ตาย ยังอยู่ที่มือของผู้ตายนะครับ
คือเธอเลยมองว่าเอ๊ะหรือนั่นเป็นจังหวะเฮือกสุดท้ายลมหายใจสุดท้าย
กำพระที่พ่อเคยให้เอาไว้ คือรู้ว่าไม่รอดแน่แล้วหรือเปล่า
เลยอยากจะ ตั้งใจว่าเออขอให้ได้มีพระนำทาง อืม
นำวิญญาณไปสู่สุขติอันนี้ว่ากันตามความเชื่อนะครับ
ส่วนทางคดีเนี่ยขอให้จับคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็วลองฟังฮะ
เป็นเฮือกสุดท้ายของลมหายใจสุดท้ายเขา
ก็น่าจะคิดถึง อาจจะคิดถึง พ่อลูกเมียหรืออะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องกำกำพระตัวนั้นไว้นะ
ก็อยากให้จับตัวคนร้ายได้นั่นแหละ

ตำรวจตรวจสอบจากโทรศัพท์ของผู้ตาย
พบข้อมูลที่กลุ่มคนร้ายเนี่ยติดต่อซื้อรถจากผู้ตาย
คือลวงให้ออกมาเพื่อคุยเกี่ยวกับการซื้อขายรถ
ก่อนที่จะพยายามเอายาเสพติดเนี่ยมายัดให้กับผู้ตายเพื่อเอาไปปล่อยขาย

แต่ผู้ตายเขาไม่ยอมก็เลยมีการโต้เถียงกันก่อนจะถูกยิงจนตาย
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มของผู้ก่อเหตุทั้งสามคนแล้ว

พอตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงด้วยนะครับ

คนก่อเหตุพอยิงเสร็จปั๊บเนี่ยเขา มีการโทรไปบอกพยานอีกคนนะว่า อืม

มีการโทรไปแจ้งรายงานผลก็เลยได้หลักฐานคลิปเสียงตรงนั้นด้วย

หนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าไนโก้ไน โก้ปัจจุบันอายุสิบเก้าครับ ค่ะ
ย้อนประวัติไนโก้นิดหนึ่งปี หกสี่ ปีที่แล้วตอนที่อายุ สิบแปด โดนจับ
โดนจับคดียาเสพติดครับโอ้มีคดีตั้งแต่ตอนเป็นเยาวชนครับ
พอโดนจับเรื่องคดียาเสพติดแล้วส่งโก้ตอนอายุสิบแปดเข้าสถานพินิษ
เพื่อบำบัดแล้วก็ปรับปรุงนิสัยดัด นิสัย เชื่อไหมครับว่า ค่ะ อืม
โก้เนี่ยแอบหนีออกไปฮะ แอบหนีออกไปจากสถานพินิจแล้ว อ้าว
เห็นว่ามีข้อมูลรายงานเขาข้ามไปฝั่งของเพื่อนบ้าน และ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งและอาจจะไป
จับธุรกิจสีเทาๆครับหรืออาจจะค่อนไปทางดำเลยก็ว่าได้
ทีมข่าวไปตามหาบ้านของไนโก้สอบถามจากชาวบ้านเขาบอกว่า
ไนโก้เนี่ยนะเคยถูกจับข้อหายาเสพติดแล้วหนีไปสปปลาว
อันนี้ข้อมูลตรงกันกับที่ทางการเขาได้ข้อมูลในเชิงลับ
มาด้วยจึงไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งตอนนี้ตำรวจอยู่
ระหว่างการเร่งจับกลุ่มตัวสามคนร้ายมาดำเนินคดี อีกไม่นาน
คงจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป